เอาล่ะเรื่องแรกที่จะพาไปติดตามกัน
อะไรที่มันทำให้เป็นสีชมพูมันก็ดีต่อ

ฮูอันนี้ฉันต่อให้

เขาหลงไหลคลั่งไคร้ธาตุแมวคิตตี้
ก็เลยทำให้บ้านของเขาเนี่ยนะกลายเป็นสีชมพู
แล้วก็เต็มไปด้วยคิตตี้เต็มตั้งแต่ผนัง
ยันชักโครกเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ
มันเป็นคิตตี้หมดจริงอะ
จริงนะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นบ้านคนผมนึกว่าพิพิธภัณฑ์คิตตี้
ถูกต้องแต่นี่คือบ้านเท้าบุญเรืองตะบน
แหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เป็นของนางสาวสุชาดามานุนะคะ
เจ้าของบ้านในฝันสีชมพูที่รักแมวคิตตี้เป็นชีวิตจิตใจเลยคุณ

รักมากขนาดที่ว่าสร้างบ้านที่มันตกแต่งด้วยเครื่องมือเครื่องใช้

จะเรียกว่าเกือบไหมหรือเรียกว่าทั้งหมดเลย

ผ้าม่านเอ่ยนะคะหน้าต่างไฟพัดลมนาฬิกากำแพง
เก้าอี้เตียงนอนอะไรแบบเป็นคิตตี้ไปหมด
โคมไฟคิตตี้คุณ

ที่นอนผ้าปูที่นอนแล้วก็จะมีตุ๊กตงตุ๊กตาคิตตี้ไปด้วยนะคะ
เก้าอี้ที่ว่างคะ
อุปกรณ์ในครัวก็เป็นคิตตี้

ตู้เย็นอะไรคือคิตตี้หมดหม้อหุงข้าวลิ้นชักเครื่องปิ้งขนม
เดี๋ยวนะเจ้าตัวก็คือแต่งคิตตี้มาด้วย
ใช่ถูกต้องค่ะหวานแหววจริงเลยนะคะ
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้สร้างขึ้นเองโดยคุณสามี
เพราะว่าสามีเป็นสถาปนิกอยู่แล้ว
แบบบ้านก็สร้างตามใจตัวเองเลย
สำหรับการตกแต่งตัวเองเป็นคนชอบแมวคิตตี้แบบนี้ตั้งแต่เด็ก
ก็เริ่มที่จะเก็บสะสมมาเป็นสิบสิบปี
อันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็สะสมมานะ

ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดนะคิตตี้นะ

คิตตี้ไปถึงชักโครกคุณดู

ตตี้ไปหมดอะหมดจริงอะ

ใช่คือคิตตี้ที่มีทั้งหมดบางส่วนก็นำมาตกแต่งบ้าน

ยังมีอีก นี่มันแค่บางส่วนนะ
ใช่แล้วค่ะตัวที่นำมาประดับในบ้านส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่หายาก
ก็จะหาซื้อมาเก็บไว้นะคะ
บางอย่างไม่ใช่ว่ามีเงินซื้อได้นะ
มันต้องใช้ความพยายามคุณเข้าใจไหม
แม้กระทั่งเล่นเกมท้ายสลากอะไรแบบนี้
เพื่อแลกคิตตี้มาก็มีเหมือนกัน

โอ้โหคนมันชอบอะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องชื่นชมคุณสามี
ที่ยอมตามใจคุณภรรยา
ว่าคุณสามีเนี่ยรักภรรยามาก
แม้ว่าภรรยารักอะไรชอบอะไรก็สนับสนุนเต็มที่
ถึงขั้นทำบ้านสร้างบ้านออกแบบบ้าน
ให้มาเป็นคิตตี้ให้ถูกใจภรรยาเลย
ทุกวันนี้ก่อนจะนอนคุณสามีก็ใส่ชุดคิตตี้นอน

ไปส่องมา อ๋อนึกว่าคุณสามีคุณก็ใส่ ใช่ไหม

อาจจะไม่ใช่คิตตี้แล้วล่ะ

แต่ถ้ามีประสบการณ์อะไรแชร์ได้นะ

เคโลอะไรอย่างนี้ไหมคะ?

น่ารักดีชื่นชมนะคะ

แล้วก็คุณสามีก็ให้เกียรติภรรยานะครับ

คุณชนะก็ต้องเอาเป็นแบบอย่างดูเอาไว้